เทรนด์ที่ติดอยู่ในทวิตเนี่ย

บิวทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะคะ
คือมันมีเหตุการณ์ที่แฟนเก่าของ
บิวจักรพันธ์ซึ่งเป็นนักแสดง
ในซีรีส์วายเล่นเป็นพระรองเนี่ยนะคะ

โดนทั้งทำร้ายร่างกายโดนทั้ง

ไหนจะมีประเด็นเรื่องการใช้เงินใช้ของ

บิวจักรพันธ์พุทธาเป็นนักแสดงซีรีส์วาย

รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก
เป็นกระแสด่งดังสุดจริงในทวิตเตอร์
วันนี้โดยเริ่มเรื่องมันเริ่มมาจากที่แฟนเก่าของบิวที่ชื่อ
บิวทำร้ายร่างกายสมัยที่คบกันแล้วก็ถูกอีกฝ่ายคบซ้อนด้วย เมื่อวานนี้ บิวเนี่ยออกงานอีเวนต์

บอกว่าก็เคยคบกับผู้หญิง

มีเวลาที่ดีร่วมกันแต่ตอนนี้
ตัดความสัมพันธ์ไปแล้วยืนยันว่า

หรือจิตใจไม่มีใครอยากทำร้าย
หรือว่าอยากโดนทำร้ายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
หรือผู้ชายหลังจากที่ตัดความสัมพันธ์กันไป

คืออีเวนต์ที่บิวออกมาออกมาเหมือนกับ
เปิดใจให้แฟนคลับแล้วก็ผู้สื่อข่าวฟัง

ทีมงานก็ต้องวิ่งมาเอาทิชชู่มาซับน้ำตา
แล้วก็พาออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ฝั่งแฟนสาวที่เป็นคนต้นเรื่อง

นี่จังหวะนี้จังหวะที่ร้องไห้นะคะ

บอกว่าขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง

แต่ตอนนี้มันเกินสิ่งที่ปอยจะรับไหว
เพราะคนรอบตัวปอยที่ไม่เกี่ยวข้องโดนผลกระทบ

มีเรื่องที่อีกฝ่ายใช้เงินใช้สิ่งของ

และมีการทวิตภาพแชทบทสนทนาเป็นหลักฐาน

เพราะว่าถือเป็นหลักฐานในชั้นศาลนะคะ

พยายามหาหลักฐานออกมาตอบโต้ฝ่ายหญิง

ทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะเอาข้อความ
สนทนาระหว่างตัวเขากับแฟนเก่าก็คือ
ปอยนี่แหละมาทวิตไว้

ปฏิเสธไม่ขอรับเงินและสิ่งของจากอีกฝ่าย

แต่ขอบคุณในความหวังดีแต่ต้องปฏิเสธ
มีข้อความที่ฝ่ายหญิงส่งแชทมาด่า

แต่เป็นความคิดเห็นที่แตก
รอบแรกอย่างสิ้นเชิง คือออกมาบอกว่าบิวหยุดเถอะ แล้วออกมายอมรับ ก็มีหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจบิวด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้หลังจากเป็นประเด็นอย่างหนักค่ะ

แฟนคลับก็ยิ่งตกใจกันไปใหญ่เลยนะคะ

หรือคนที่อ่อนแอกว่าเรียกร้องให้บิวออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วมีการถามถึงต้นตักสังกัดด้วย

เคยมีความสัมพันธ์แล้วก็ยุติความสัมพันธ์กันไป
บริษัทเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่

ขอเวลาสอบสวนเรื่องราวก่อน
และให้พิสูจน์ข้อเท็จจริงในชั้นศาล

เดี๋ยวบริษัทจะแจ้งให้ฟังเองนะคะ

กว่าได้ข้อสรุปเรื่องราวทั้งหมด